เหตุการณ์เดือดทะลุแดดเดือดทะลุแดดแถวรามคำแหง
เดือดขนาดไหนกลางวันแสกมาลุมรัวตีคนฮะ
สองรอบซ้อนรอบแรกตีตุ๊ดคนมาห้ามไม่หนำใจ
ย้อนกลับมาใหม่หลังจากที่พระฉันเพลแล้วมากระทืบเขารอบสอง
ทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจอีกล่ะโทรตำรวจ
ขอแสดงความยินดีคุกล้อมท่านไว้หมดแล้ว
มันโหดขนาดไหนไอ้ฝั่งนู้นมาคนเดียว

แล้วเหวี่ยงไม้สเบสบอลเหมือนจะตีโฮมรัน
รุนแรงมากคือมาคนเดียวไม้ซิเบสบอล

พวกไม้เบสบอลยังมีเพื่อนอีกเก้าคน

ฝ่ายแรกที่มารอกระทืบคือไอ้บอย

ดังนั้นไอ้เจ้าบีเอาชื่อสมมุติก็แล้วกัน
บีนามสมมุติที่โดนกระทืบไปก่อนหน้านั้น

คนที่มาสิบคนเนี่ยก็รุมล้อมทำร้าย
นายเอรุนแรงมากครับเวลาเดือดเดือดขนาดไหน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
รอบแรกรอบแรกเนี่ยมีคนมาห้ามปรามไปรอบแรกมีคนมาห้ามปรามไป
แต่ก็มีความเดือดเกิดขึ้นเหมือนกันต่อมานี่นี่โดนแล้วฮะมาแล้วฮะ
นี่รอบแรกฮะจากนั้นมามี เพื่อนมารออีกรอบหนึ่ง
กลายเป็นรอบสองรอบสองเนี่ยเกือบจะบ่าย
แปลว่าอะไรรอบแรกตีเขาแล้วไม่หนำใจ
หาเพื่อนรอเพื่อนไอ้เพื่อนก็รักกันเหลือเกิน

มาแบบเป็นหนังเลยฮะฉายหนังกลางแปลงเลย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุกก็รอทั้งเพื่อนทั้งบอยหมดแล้วฮะ

รอบสองที่ท่านเห็นไปที่หน้าจอทีวีนั่นคือความเดือดสะท้านเหลือเกิน
พี่สมรักถ้าเป็นสมรักคำสิงมันจะกลัว
สมรักพุ่มดอกไม้คนดูแลคอนโด
บอกเออผมชื่อสมรักเหมือนกันแต่ไม่ใช่คำสิงมันไม่มีใครกลัวผมเลย
จากนั้นมาพยายามจะตะโกนห้ามแล้วมันยังเอาไม้เบสบอลจี้หน้าผม
มึงอย่าเสือก สมรักถอยเลยฮะ โอ้โห
ไม่กล้ายุ่งเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดตุลาคมฮะ
สองกลุ่มนี้เป็นใครมาจากไหนสมรักรู้ไหมฮะรู้
รู้จักเหรอรู้สองกลุ่มนี้เอากลุ่มที่โดนกระทืบก่อน
เขาอยู่ที่นี่มาประมาณหนึ่งปีแล้วแต่กลุ่มที่มากระทืบเขา
เพิ่งมาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนไอ้กลุ่มที่มาอยู่
แต่ทั้งสองกลุ่มมันเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน เวลาเจอหน้ากันจำเพลงพี่อ๊อฟพงษ์พา
มองหน้าแล้วเป็นไงมองหน้าแล้วไม่สบายใจตีกันยกใหญ่

มองหน้ามันเหมือนจะไฟ่กันและท้าตีท้าต่อยกันฮะ
สุดท้ายก็ตีกันสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้
ตีกันนะเข้าใจเพราะว่ารับผิดชอบกันเป็นกรณีไป
แต่ข้าวของพังเสียหาย

ไม่มีฮะเบื้องต้นตำรวจนครบาลลาดพร้าว

กำลังจะตามตัวคนที่เกี่ยวข้อง

ไม่มีใครกลับมาที่คอนโดอีกเลย
ผมผมก็คือพี่สมรักก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาผิด
หรือจะเรียกร้องค่าเสียหายจากใครนี่คือเหตุการณ์
รุมหนึ่งย่านรามคำแหงฮะ
คำถามโตเลยนะคะไอ้ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้
มันเกิดขึ้นต่อเนื่องเลยตั้งแต่อะไรนะคะ
เหตุการณ์บาสมาเหตุการณ์นี้เหตุ